สวัสดีครับกีฬาในช่วงเช้าวันนี้นะครับผลการแข่งขันฟุตบอลไทย
ลีกหนึ่งนะครับซึ่งถือว่าจะเป็นเกมสุดท้ายก่อนที่จะมีการแข่งขันแบบปิด
นะครับเนื่องจากก็ต้องระวังในเรื่องของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ
แน่นอนครับโปรแกรมใหญ่ที่ผ่านไปนะครับก็คือการเจอกันของบุรีรัมย์กับการท่าเรือ
ซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับจบลงด้วยการเสมอทำให้จ่าฝูงมีการเปลี่ยนมือครับ
เกมที่บ้านของบุรีรำนะครับนัดที่สี่ของฤดูกาล
รับการมาเยือนของการท่าเรือที่ชนะมารวดเลยครับ
ก่อนหน้านี้สามเกม ก็เป็นเกมที่คู่ขี้สูสีนะครับ
แล้วนี่คือประตูขึ้นนำของการท่าเรือครับ นาทียี่สิบสามนะครับ
สเตเกอร์โซเรสแทงทะลุช่องให้กับเฮเบตตี้นะครับ
แตะหลบศิวรักษ์แล้วก็ยิงจากนั้นครับลูกนี้เป็นการตีเสมอนะครับ
ของทางเจ้าบ้านแบบทันควันเหมือนกันครับอีกสองนาที หนึ่งหนึ่งครับ
แต่ดูครับเลือดอาบเลยครับสุภโชคสารชาตินะครับ
ทำประตูให้กับบุรีรัมย์ แต่จังหวะที่รัตนัยส่องแสงจันทร์ครับ
ประตูของการท่าเรือออกมาเนี่ยไปโดนศอกครับ เข้าถึงบอลช้ากว่านะครับ
ก็จะเล่นบอลด้วยกันทั้งคู่นะครับต้องเปลี่ยนออกเลยครับสุภโชคนะครับ
สิบเก้าเข็มนะครับเย็บไป เปลี่ยนออกทันทีแล้วก็สุดท้ายนะครับ
การท่าเรือแต่ว่ายิงไปติดเซฟของศิวรักษ์ครับ
หนึ่ง ท่าเรือนั้นหล่นมาอยู่ที่สาม
แบงคอกเนี่ยขึ้นเป็นจ่าฝูงแทนนะครับ

ที่เพิ่งจะชนะนัดแรกนะครับ

ระหว่างชนบุรีกับเมืองทองนะครับ
ยักษ์ใหญ่สมัยก่อนเจอกันตอนนี้เจอกันก็ยังคลาสสิกอยู่นะครับนาทีสิบแปดเนี่ยดาเล่นะครับแตะหนีแนวรับของชลบุรีแล้วก็ยิงเฉือนๆแบบหนีมือสินทวีชัยเข้าไปเมืองทองนำหนึ่งศูนย์
เป็นประตูเดียวครับที่เกิดขึ้นในเกมนี้

เมืองทองเนี่ยก็ชนะหนึ่ง
คว้าชัยนะครับเป็นนัดที่

แพ้เป็นนัดที่สองของฤดูกาล
ลูกนี้ไม่เป็นจุดโทษนะครับ

เกิดขึ้นนาทีหกสิบเก้านะครับ

แล้วก็เป็นทิศิพันธ์พ่วงจันทร์ได้ใส่ลูกนี้
โอ้โหโดนบังด้วยครับ

เมื่อเฉลิมศักดิ์แก้วสุขแท้นะครับ

ไล่เฉลิมศักดิ์ออกนะครับ จบเกม บี จี ชนะ หนึ่งศูนย์ ไร้พ่ายต่อไปขณะที่ตราดนะครับแพ้สี่เกมรวดอยู่อันดับสุดท้ายครับผลอีกคู่หนึ่งโปลิสเทโรครับ
เอาชนะสมุทรปราการซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เมื่อวานนี้ก็มีการประชุมด่วนนะครับก่อนจะมีคำสั่งให้การแข่งขัน
ฟุตบอลไทยลีกหนึ่งถึงไทยลีกสี่ก็คือทุกลีกการแข่งขันนะครับ
ทำการแข่งขันแบบปิดโดยห้ามแฟนฟุตบอลเข้าชมการแข่งขันตลอดเดือนมีนาคม
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ก่อนที่จะมีการประเมินสถานการณ์ต่อไปในอนาคต
โดยจะเริ่มตั้งแต่เกมสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปก็คือเสาร์ที่เจ็ดมีนาคมนะครับ
แล้วก็วันนี้เนี่ยจะมีการประชุมหาข้อสรุปด้วยนะครับกับ เอ เอฟ ซี โดยด่วน
แล้วก็จะแจ้งอีกทีนะครับว่านโยบายต่อไปหลังจากนี้จะทำอย่างไรครับเรา